คดีนี้เนี่ยถือว่าปิดคดีได้แล้วนะคะตำรวจว่าอย่างนั้น
เป็นคดีสะเทือนขวัญแล้วก็สะเทือนใจด้วยถังสีฟ้า
ข้างในเป็นศพยายถูกมัดโยงคอแล้วก็ตรงข้อเท้านะครับ
ปรากฏว่าคนที่ฆ่าก็คือหลานสาว แล้วเหตุผลที่ฆ่าก็สะเทือนใจ
เพราะว่าหลานอยากได้เงินที่ยายถูกรางวัลจะเอาไปตั้งตัวค่ะ
คุณผู้ชม เนี่ยค่ะเป็นรูปก่อนหน้านี้นะคะรูปคู่ยายหลาน
ซึ่งวันนี้คง แหมมองแล้วก็จะเกิดความรู้สึกที่
เป็นไปอีกแบบหนึ่งอะนะคะตำรวจเนี่ยรวบรวมพยาน
หลักฐานได้แน่นหนาพนักงานสอบสวนสพเดิมบางนางบวช
ก็ไปขอสารจังหวัดสุพรรณบุรีอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสองคน
หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปรวบตัวได้ที่จังหวัดตากนะคะ
อายุยี่สิบสามปีเป็นชาวแม่สอดจังหวัดตาก
และนางสาวเออายุ สิบแปด ปีนะคะซึ่งเป็นหลานสาวของผู้เสียชีวิต
สองคนนี้นะคะถูกจับในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายศพ
หรือส่วนของศพเพื่อปิดบังสาเหตุการตายค่ะ
ทั้งสองคนนี้ร่วมกันฆ่านางสมศรีม่ามกระโทกอายุหกสิบสองปี
แล้วยัดศพเอาไว้ในถังขยะเอาไปทิ้งที่พงหญ้าที่ชายเขาชะโอย
ตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี
จนกระทั่งคนหาปลาไปเจอเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นะคะนางเสาเอเนี่ยรับสารภาพนะคะบอกเป็นคนลงมือฆ่ายาย
เพราะว่าอยากได้เงินที่ตายาย ที่ตาให้ยายประมาณหนึ่งแสนบาทจะเอาไปลงทุนสร้างเนื้อสร้างตัว
นี่นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะหลานกับยายก่อนหน้านี้ที่ตำรวจเขาไปได้มานะคะ
เขาบอกว่าหลานอยากได้เงินก้อนนี้ไปลงทุนสร้างเนื้อสร้างตัว
แล้วอยากแยกตัวเพราะยายเป็นคนเจ้าระเบียบขี้บ่นชอบดุด่า
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูมูลเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าใช่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวหรือไม่นะคะแนวทางการสืบสวนว่าทำไมมาถึง
จุดจบของคดีนี้นะคะเชื่อมโยงยังไง
ตำรวจพบหลักฐานสำคัญเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพเนี่ยค่ะรถคันนี้ค่ะ
อีซูซูสีบรอนตอนเดียวแล้วเห็นผู้ต้องหาสองคนอยู่ในนั้นนะคะ
ด้านหลังถังสีฟ้านั่นเลยนะคะแล้วก็มีถุงปุ๋ย
ซึ่งสองอย่างนี้คือสิ่งที่เจอในที่เกิดเหตุ

พอฆ่าแล้วเนี่ยผู้ต้องหาก็เอาผ้าห่มสองผืนมาห่มศพ
เอาขึ้นหลังรถขับมาเรื่อยจนถึงสุพรรณ
เจอถังขยะก็เลยเอาถังขยะนี่แหละมาใส่ศพอำพราง
แล้วก็เอาไปทิ้งตรงจุดที่เจอศพ
เนี่ยค่ะในกล้องเนี่ยเห็นหน้าของผู้ต้องหาสองคนนี้ชัดเจน
ก็เลยนำไปสู่การออกหมายจับและจับกลุ่มได้ในที่สุด
แล้วก็นำไปสู่คำรับสารภาพนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพเดิมบางนางบวช
และกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเอาตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ไปที่ห้องเช่าที่นครราชศรีมา
ไปตรวจสอบหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม
รวมถึงให้ไปชี้จุดที่ลงมือสังหารนางสมศรีด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะตรงจุดที่เป็นจุดที่ก่อเหตุนะคะ
แม่ของนายปฏิพลผู้ต้องหาผู้ชายนะคะ
วันนี้มารอพบลูกชายที่สพเดิมบางนางบวช
แล้วบอกว่าลูกชายออกจากบ้านไปตั้งแต่แปดกุมภาพันธ์
บอกว่าจะไปเที่ยวเขื่อนที่จังหวัดตาก
แล้วเธอบอกว่าลูกชายเนี่ยปกติไม่เคยออกจากบ้านไปไหน
พ่อกับแม่เนี่ยก็เลยเป็นห่วง

จนลูกกลับมาเมื่อวันที่สิบสามกุมภา

จนกระทั่งเมื่อวานนี้เพิ่งมารู้ว่า

บอกว่าปกติลูกเป็นคนดีมาก

ดูข่าวบอกว่าผู้หญิงทะเลาะกับยายบ่อย
คิดว่าผู้หญิงน่าจะเป็นคนชวนไปหรือเปล่า

แต่เสียใจมากที่ลูกทำแบบนี้นะคะ

วันนี้ก็ไปที่โรงพักไปเยี่ยมลูกสาว

ว่าลูกสาวจะลงมือฆ่ายายของตัวเองได้

แล้วปกติลูกสาวก็เป็นเด็กตั้งใจเรียน

ถ้าทำเนี่ยทำไปเพราะอะไรค่ะ

ทำให้เขาเกิดอารมณ์นี้ขึ้นมา
เพราะแม่สมศรีน่ะคือเลี้ยงมาตั้งแต่ขวบหนึ่ง

แล้วแม่คนนี้ต้องสูญเสียแม่ไปอีก

คือช้ำมากที่สุดคือตัวแม่ เนี่ยค่ะก็ คงต้องไล่ถามกันต่อไป นะคะว่ามูลเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะที่ ทำให้เธอได้ก่อเหตุที่น่าเศร้าสะเทือนใจแบบนี้นะคะทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดจะแถลงข่าวปิดคดีนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการพาตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไปค่ะ ครับอืมฮะ เราดูตอนจบของคดีนี้สำคัญจริงๆนะฮะว่าตัดสินใจยังไงถึงลงมือแบบ